เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเขาคิชกูฏ

พ่อเลี้ยงก่อเหตุใช้แฉลงเหล็ก
หน่ำตีแฟนใหม่ของลูกเลี้ยงจนเสียชีวิต

แล้วพอลูกเลี้ยงมีแฟนใหม่หึง
หึงเขาคือเขาไปเที่ยวกับแฟนใหม่วันก่อนวันวาเลนไทย

ใช้แฉลงเหล็กกระหน่ำฟาดจนเขาเสียชีวิตเลย
จันทบุรีจับพ่อเลี้ยงได้นะคะ
ก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วเนี่ยค่ะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ห้องแถวในตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกุจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เก็บภาพเอาไว้ได้ชัดเจนคุณผู้ชม
นายสุริยาศรีคำอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามนายสำรวมผู้เจริญอายุห้าสิบสามปี
แล้วก็ใช้แฉลงเหล็กกระหน่ำตีนายสำรวมที่หน้าห้องแถว
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ
กล้องวงจรปิดนี่แหละคุณผู้ชมมันเป็นหลักฐานชัดเจน
ทำให้ตำรวจจับกลุ่มตัวนายสุริยาได้
ไปจับได้ที่สำนักสงฆ์คล้องพญาตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
นำตัวมาสอบสวนที่สพเขาคิชกูธ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นำตัวมาแถลงมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกก็ไปที่ห้องแถวจุดที่ลงมือก่อเหตุ
แล้วก็ที่บริเวณสะพานคลองพลวง
รอยต่อบ้านปึกที่อำเภอมะขาม
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เอาแฉลงเหล็กอาวุธของกลางมาโยนทิ้งน้ำค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายสุริยาผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะ

แฉลงเหล็กเนี่ยกระหน่ำตีนายสำรวมเพราะหึงหวงลูกเลี้ยง
คือตัวนายสุริยาที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาวกับลูกเลี้ยงวัยสิบเจ็ด มาหลายปีแล้ว
แต่ลูกเลี้ยงมีแฟนใหม่ไปคบกับนายสำรวม
นายสำรวมอายุเยอะกว่าพ่อเลี้ยงอีกนะคะ

ลูกเลี้ยงอายุสิบเจ็ดไปคบหากับนายสำรวม
แล้วเขาก็ไปฉลองกันก่อนวันวาเลนไทยแบบฉลองกันล่วงหน้า

อาศัยจังหวะที่นายสำรวมกำลังเปิดประตูจะเข้าห้องพักก็ใช้แฉลงเหล็กนี่แหละ
หน่ำตีไปที่ศีรษะหลายครั้งจนนอนสลบแน่นิ่ง

ส่วนนายสำรวมเนี่ยเพื่อนที่อยู่ในห้องแถวใกล้ๆกันมาเจอก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
แต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

จากการสอบสวนในเชิงลึกเข้าไปอีกเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ
ลูกเลี้ยงเนี่ยอยู่กับนายสุริยาพ่อเลี้ยงจนตั้งท้องนะคะ
คลอดลูกสาวอายุสองขวบนะคะ

ก็คาดว่าลูกสาวคนนี้ก็เป็นลูกสาวของนายสุริยาผู้ต้องหาล่ะ
เป็นลูกของพ่อเลี้ยงอะค่ะ ก็ต้องนำตัวเด็กสองขวบคนนี้ไปตรวจดี ครับ
ลูกใครกันแน่เนี่ยนะคะก็จะแจ้งข้อหานายสุริยาพ่อเลี้ยงเพิ่มเติมด้วย
ถ้าเป็นลูกของนายสุริยาจริงก็คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี